แต่เรื่องแรกมาเรื่องหวานๆกันก่อนเลยคุณผู้ชมฮะเรื่องราคาน้ำตาลทรายโดยสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายขานรับประกาศคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการของกระทรวงพาณิชย์ออกประกาศกำหนดราคาขายน้ำตาลทรายหน้าโรงงานกลับมาเป็นราคาเดิมก็คือน้ำตาลทรายขาวกิโลกรัมละสิบเก้าบาทและน้ำ

จำครับ โดยการรับเงินเดือนสองรอบเนี่ยเป็นไปด้วยความสมัครใจของข้าราชการหรือว่าลูกจ้างที่ต้องการรับสองรอบนะคุณผู้ชมฮะใครสมัครใจและต้องการแบบนี้ต้องกรอกแบบฟอร์มยื่นต่อหน่วยงานต้นสังกัด อย่างข้าราชการเนี่ยให้ยื่นระหว่าง หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมปีนี้ ส่วนลูกจ้างประจำให้ยื่นระหว่าง
ปีหน้าก็คือปี หกเจ็ด โดยข้าราชการรับเงินเดือนสองรอบตั้งแต่เดือนมกราคมส่วนลูกจ้างประจำรับเงินเดือนในเดือนมีนาคมครับส่วนคนที่ไม่ยื่นแบบฟอร์มก็จะรับเงินเดือนเดือนละหนึ่งรอบตามเดิมนะครับ
ส่วนเรื่องนี้เกี่ยวกับบัญชีเงินฝากครับโดยสถาบันคุ้มครองเงินฝากเปิดเผยข้อมูลว่า
นับจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมามีจำนวนผู้มีเงินฝากที่ได้รับความคุ้มครองจำนวน เก้าสิบสามล้านสี่แสนหกหมื่น ราย โดยมีเงินฝากที่ได้รับความคุ้มครองจำนวน สิบห้า ล้านล้านบาทแล้วพบว่าบัญชีเงินฝาก ไม่เกิน ห้าพัน บาทเนี่ยคุณผู้ชมฮะมีถึง แปดสิบเอ็ด ล้านรายนะ เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วร้อยละ สี่จุดสี่ห้า อย่างคนเนี้ยคนเนี้ยน่าจะไม่เกิน ห้าพัน บาท เครียด เลยเครียด เลยฮะแต่เขาเครียดเลยนะเนี่ยเขาปาดเหงื่อเลยอะ
บัญชีที่มีเงินฝากเกิน ห้าหมื่น บาทแต่ไม่เกินหนึ่งล้านบาทมีจำนวนลดลงติดต่อกันในช่วงห้าปีที่ผ่านมาเป็นผลมาจากค่าครองชีพที่สูงขึ้นต้องนำเงินออมมาใช้จ่ายเงินฝากก็เลยลดลงนะครับ